ต่อให้ได้ก็ไม่ได้รับรางวัล

วันนี้อยู่ในหน้าสิบหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐครบทุกรายชื่อ

หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากตรวจสอบในหนังสือพิมพ์
เพราะว่าไล่ดูทุกชื่อแล้วเดี๋ยวจะตาลาย

เข้าไปที่เว็บไซต์ของไทยรัฐได้
แล้วมีให้พิมพ์ชื่อกรอกเข้าไปเลย
ดิฉันลองกรอกเล่นชื่อนามสกุลตัวเอง

แต่ก็ไม่มีคือกรอกง่ายมากนะคะคุณผู้ชม
แค่มีชื่อพยางเดียวของชื่อเนี่ย
มันตรงกับชื่อรางวัลไหนเขาจะขึ้นมาเลย
คุณก็ต้องไปเช็คว่ามันตรงกับชื่อนามสกุลของคุณหรือเปล่า

ประกาศรางวัลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วก็รอในการส่งมอบรางวัลให้แต่ละท่านกันนะครับ
วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วครับ
ขวบดวงเห็งได้สิบล้านทายบอลโลก
น้องโบนัสลูกน้องโบนัสทำไมทำหน้าตาแบบนี้

คุณพ่อคุณแม่ขาได้อะไรกันคะ
น้องโบนัสชื่อเล่นของน้องก็ดูแบบเป็นมงคลมากแล้ว

แล้วก็คนดวงเฮงทั่วไทยจริงครับคุณผู้ชมครับ

ที่ร่วมสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาล่ะครับเราไปดูบรรยากาศ
การจับรางวัลปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่มีขึ้น
ที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้รับเกียรติจากผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
รวมถึงซุปเปอร์อภิมหาสปอนเซอร์
และศิลปินดาราที่ยกทัพมากันเพียบนะครับเป็นสักขีพยาน
ทั้งคุณแอนทองประสมคุณซูซี่สุซีรานะครับ
สำหรับปีนี้มีผู้ร่วมสนุกจำนวนมากเหมือนเช่นทุกปีแล้วครับ
โดยจากที่มียอดส่งปรายศนียบัตรจำนวนทั้งสิ้นเท่าไหร่คุณ
ตอนแรกคุณผู้ชมตั้งเป้าเอาไว้คือ สองร้อยยี่สิบ ล้านกว่าฉบับนะ

รายศนีย์ไทยเขาก็มีการขายปรายศนียบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่สองร้อยสามสิบกว่าล้านส่งกันเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้

กองที่ทายทีมอื่น ก็เราก็ต้องแยกออก ใช่
คัดแยกกันก่อนค่ะก็ใช้เวลาคัดแยกเนี่ยหลายวันเหมือนกันนะคะ
ก็แบ่งเป็นที่ทายถูกคือทายว่าแชมป์ฟุตบอลโลกคือฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ
ส่งเข้ามาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ฉบับ
ใช่ครับ ส่วนทายผิดเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยสี่ล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ฉบับค่ะ
เอาล่ะครับได้เวลาที่จะจับรางวัลที่หนึ่งแล้วแท่น
โดยเมื่อวานนี้ได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
นายจิลการาชงที่ต้องมาจับเพราะว่าแหม่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์นี่

ก็อยากให้ท่านมามอบโชคให้กับผู้โชคดีกันหน่อยนะครับ
ซึ่งขั้นตอนเริ่มจากการจับลูกปิงปองที่มีหมายเลขหนึ่งถึงสิบ
ซึ่งแสดงถึงกรองปรายศนียบัตรที่แบ่งเป็น สิบ กรองนะฮะ
หมายถึงกองที่ทายถูกแบ่งเป็นสิบกอง
จากนั้นท่านทูตก็จะจับขึ้นมาว่าเราจะไปจับกันกองไหนดี
ปรากฏว่าได้ลูกปิงปองหมายเลขแปด
จากนั้นท่านทูตและคณะก็เดินทางไปที่กองที่แปด

และวินาทีของการจับฉลากที่ต้องลุ้นสุด

เป็นชื่อผู้โชคดีเศรษฐีคนใหม่จากจังหวัดขอนแก่น
เด็กหญิงธัญญานุษย์ลาดแลนด์นะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
รับเงินสดไป สิบ ล้านบาทครับ
ค่ะโอ้นี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะ

ก็จะเป็นรางวัลเงินสด๑ล้านบาท

หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเรียบร้อยนะครับ
ก็มาจากหลายจังหวัดต่างอาชีพต่างสาขา
เดี๋ยวเราตามไปถึงบ้านท่านในการที่จะสัมภาษณ์ให้คุณผู้ชมได้ดู

ไปถึงที่ทำงานไปถึงที่โรงเรียนเลยล่ะ

ส่วนรางวัลอื่นนะครับ
เราก็จะมีรางวัลที่สามก็มีร้อยรางวัล
รางวัลเงินสดรางวัลละหนึ่งแสนบาทนะครับ

สีขาวจำนวนหนึ่งคันนะครับ

คุณสนมสายสร้อยจากจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
และอีกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลพิเศษด้วย
แก่คุณเสกสรรขายแสงจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

เมื่อมีการยืนยันว่าส่งมาถูกต้องตามกติกาแล้ว
จะมีการประกาศรายชื่อทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
รวมถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้

เปิดดูได้เลยใครมีไทยรัฐอยู่ที่บ้านนะครับคุณผู้ชมฮะหนังสือพิมพ์

หน้าสิบคุณจะได้เห็นรายชื่อของคุณ

โดยพนักท่านจิลการาชงนะครับเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเรา
บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ประเทศไทยให้การตอบรับ
ในการส่งปรายศนียบัตรเข้ามาทายผลฟุตบอลโลกจำนวนมาก

จะให้ความสนใจกับทีมฝรั่งเศสถึงเพียงนี้

รายงานให้กับรัฐบาลของประเทศฝรั่งเศส

ขณะที่นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
ว่าผลการตอบรับเกินคาดจริง
และติดตามการร่วมสนุกเช่นนี้ได้อีกครั้ง
ในการทายผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในอีก สอง ปีต่อจากนี้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนชาวไทยรัฐทุกคน
ที่ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาร่วมทายผลในรอบนี้
รอบนี้ก็ ถล่มทลายเช่นเคยครับสองร้อยสามสิบสอง ล้านฉบับ
นะครับก็ต้องยินดีกับผู้โชคดีด้วยครับ
ครับก็ขอให้ขอให้คอยติดตามนะครับก็คิดว่าอีกสองปี
ฟุตบอลยูโรเราน่าจะมีกิจกรรมดีอย่างนี้
ให้แฟนไทยรัฐได้อีกครับ
นี่แหละครับก็ผู้บริหารของไทยรัฐเราบอกว่า
โอ้โหเราจะจัดกิจกรรมดีแบบนี้ให้ท่านได้ร่วมสนุกกันได้ลุ้นกันนะครับ
ขณะที่นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ก็เปิดเผยด้วยความตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ
บอกการจำหน่ายปรายศนียบัตรถือว่าเกินคาด
จากเดิมคาดการณ์ไว้ สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
แต่จำหน่ายได้ถึง สองร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับคุณ
ถ้าตีเป็นเงินทั้งสิ้นคุณเท่าไหร่ล่ะสี่ร้อยกว่าล้านบาท
ในการจำหน่ายปรายศนียบัตรของการทายผลฟุตบอลโลก
ร่วมสนุกกับไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยนะครับ
โดยทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยบอกว่า
โอกาสหน้าเนี่ยทางไปรษณีย์ไทยก็พร้อมสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกแน่นอนนะครับ ไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับไทยรัฐนะคะจัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งเป้าว่าเราจะขายไปรษณียบัตรสำหรับ
ทายผลเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ ซึ่งปรากฏว่าพอเราทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนก็ยังให้ความสนใจนะเป็นจำนวนมาก ปรากฏว่าผลการทายผลการจำหน่ายไปรษณียบัตรเนี่ยเกินกว่าเป้าที่เราตั้งไว้
เราขายได้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้า ล้านฉบับ
แล้วก็มีประชาชนเขียนแล้วก็ทายผลส่งมาเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสองจุดเก้า ล้านฉบับนะ
กองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยนะฮะ มหือมามโหลานอลังการ ใช่ค่ะ

ทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้มันเยอะขนาดนี้คุณผู้ชม

แต่กองปรายศนียบัตรเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ

แล้วก็เมื่อวานนี้คุณอรัชพรคุณชนะก็เป็นพิธีกรในงาน

ถ้าคุณอยากติดตามบรรยากาศทางหน้าหนังสือพิมพ์นี่

รวมถึงเรื่องของการแสดงความยินดีด้วย